มาต่อที่หน้าจอทีวีฮะอดีตพระยันตระกลับมาประเทศไทยแปลว่าอะไร
ว่าเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยมานานแล้วฮะอยู่สหรัฐอเมริกา
รอบนี้กลับมาบ้านเราประเทศไทยมาฉลองวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปี
ลูกศิษย์ลูกหามากมีมากมายเหลือเกินแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าก็ไปกราบกราน
เพื่อรอต้อนรับอดีตพระยันตระด้วยฮะ
ห่มเขียวเหมือนเดิม งานนี้นายวินัยละอองสุวรรณหรืออดีตพระอาจารย์ยันตะอมโรภิกขุ
ฉลองวันเกิดที่ประเทศไทยอายุครบเจ็ดสิบปี
อายุเจ็ดสิบแล้วเหรอเฮ้ยเราดูข่าวนี้มานานมากเลยนะ

ยังเรียนไม่จบเลยมั้ง สามสิบปี
ปีได้มาฉลองวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบปีเมื่อสิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ศิษย์ลูกหาประชาชนเข้าใจมีพระสงฆ์มีแม่ชีด้วย
ที่สำคัญทุกจุดที่อดีตพระอาจารย์ยันตะเดินไป
ลูกศิษย์กราบเข้าใจแม่ชีกราบก็ยังเข้าใจ
แต่มีพระสงฆ์กราบด้วยฮะไอ้ภาพนี้แหละ
สร้างความไม่สบายใจพอพระสงฆ์กราบเหมือนพระอาจารย์ยันตะเนี่ย
เป็นเป็นเกจิรุ่นใหญ่เป็นพระรุ่นใหญ่และพระสงฆ์องค์เจ้ากราบการ
ชาวบ้านเลยบอกเฮ้ยพระกราบคารวาสได้เหรอ
ถามไปแล้วไม่มีคำตอบนะครับอดีตพระอาจารย์ยันตะเป็นใคร
เป็นคดีใหญ่เมื่อเกือบจะสามสิบปีก่อน
คดีล่วงละเมิดทางเพศหรือตอนนั้นเป็นพระ
ล่วงละเมิดเมถุนธรรมปราชิกกาบัตนางจันทิมา
จนกระทั่งมีคำสั่งให้หลุดจากความเป็นพระขาดจากความเป็นพระ
แล้วก็เดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
จากนั้นมามีการห่มเขียวฮะห่มเขียวด้วยเป็น
เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอดีตพระอาจารยันตะเลยนะ

ซึ่งเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาจากสหรัฐอเมริกา
กลับมาประเทศไทยมากักตัว สิบสี่ วัน
กักตัว สิบสี่ วันอยู่จังหวัดปทุมธานี
แล้วก็ไปที่บ้านเกิดที่โคราชนครราชศรีมา

ไปปากพนังนครศรีธรรมราชไปทุกที่เลย
และล่าสุดอดีตพระอาจารย์ยันตะเดินทางไปที่

ไปที่อาสมเกพลิตาโพธิวิหารฮะ

โดยเฉพาะพระสงฆ์ร่วมต้อนรับด้วย

พระสงฆ์ก็กราบอดีตพระอาจารย์ยันตระด้วยเหมือนกันครับ
และจะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาเมื่อไหร่
ปลายเดือนตุลาคมนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาอีกที
ไปทุกที่ตอนนี้ก็เป็นการห่มเขียวห่มเขียวไปนะฮะ
นี่คือความเคลื่อนไหวของอดีตพระอาจารย์ยันตระครับ